อุอิบูอาทักหอประภา
เป็นคำที่เราท่องกันเด็ก
อุดรอีสานบูรพาพายับนะคะ
ทักษิณทักษิณคือภาคใต้

ถล่มทลายมากๆ ทักษิณคือภาคใต้
เดาไว้ในใจคุณผู้ชม เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ครับ แทนแทนแท
แน่นอนว่ามันมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะ

ถูกต้องนะคะภายหลังจากนายทักษิณชินวัตรนะคะ

มอบหมายให้นางสาวขัตติยาสวัสดิผล
อดีตสสพรรคเพื่อไทยเป็นตัวแทนเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทค่ะ
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับดรอาทิตย์อุไรรัตน์
แล้วก็บุคคลอื่นอีก สองสาม คนนะคะ

ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้า
ซึ่งกล่าวหาว่าได้โพสต์ข้อความในลักษณะหมินประมาท
กล่าวหานายทักษิณว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ระเบิด เจ็ด จังหวัดภาคใต้
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ดรอาทิตย์โพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะ

เขียนไว้เลยบอกว่าบ้านนี้เมืองนี้วิเคราะห์วิจารณ์อะไรตามจริงไม่ได้
ต้องแถ แถเอา พวกกิน ปูนร้อนท้องเยอะ อืม
พยายามอ่านดูบทวิเคราะห์ที่มีคุณค่าของผู้ใหญ่ที่ส่งมาให้
ไม่เห็นมีตรงไหนที่ไปกล่าวหาชื่อใคร
สงสัยเข้าใจผิดมีคำว่ากลุ่มทักษิณ
ซึ่งแปลว่ากลุ่มใต้
เหมือนกับคำว่ากลุ่มอีสาน กลุ่มอุดร กลุ่มบูรพา กลุ่มพายัพ
ก็ไม่น่าจะกินปูนร้อนท้อง
เหรอ ทำไมกินปูแล้วท้องเหรอ แรงนะ
โอ้โห โพสต์นี้ออกไปแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมครับ
เกิดแฮชแท็กใหม่ใน Twitter ทักษิณคือภาคใต้
โอ้โหโต้ตอบกันแบบนี้นะคะโลกออนไลน์ก็พากันวิพากษ์วิจารณ์แหละค่ะ
กลายเป็นแฮชแท็กยอดนิยมอันดับหนึ่งบนทวิตเตอร์เมื่อวานนี้เลยนะคะ
บางส่วนก็มีการโพสต์ข้อความแบบมีนัยยะแฝงความรู้
เรียกชื่อทิศทั้งแปดทิศในรูปแบบไทยเดิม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
ไปหาหมอ หมอถามว่าคุณป้าต้องดูแลอย่าให้เป็นแผลบริเวณทักษิณฝ่าเท้านะครับ ทักษิณคือภาคใต้ เออ คือก็ต้องบอกว่ามันก็สองแง่สองแบบนึกออกไหมคือ คนจะคิดว่าเป็นการกระแนะกระแหนเสียดสีก็คิดได้ ครับใช่ประชดประชันกัน นะ ใช่
คนที่คิดตรงก็คิดได้เหมือนกันคือมันดันเป็นคำเดียวกันเอางี้ละกัน
ใช่ค่ะแต่ว่ากระแสส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างนี่แหละค่ะ
จริงมีอีกหลายข้อความเหมือนกันที่ก็รุนแรงพอสมควรนะคะ
ว่าจะไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเมืองซะส่วนใหญ่นะ

เทพก็เป็นกลุ่มคนทักษิณสิติดแฮชแท็กทักษิณคือภาคใต้
ก็โยงเข้าได้กับทุกเรื่องนะในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับ

เราจะไม่ยุ่งนะคะเหตุการณ์นี้นะคะว่ากันนะคะ